สลดใจเหลือเกินสาวคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์และตกท่อระบายน้ำตาย
เป็นการตายในวันเกิดของตัวเองพอดี
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเค้กซึ่งเป่าวันเกิดกัน
ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยสุดสลดใจฮะ

เป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับน้องนิ้ง
น้องนิ้งอาริยาใจหงน้องนิ้งอายุยี่สิบเอ็ดปี

วันเกิดกับครอบครัวของน้องนิ้งดังนั้นเพื่อนก็เลยจัดเค้กวันเกิดให้ก่อนและจากนั้นจากงานที่ว่านี้
นิ้งก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อมกับเค้กปอนเมื่อสักครู่นี้
แต่เกิดเหตุสลดใจเกิดขึ้นฮะหลังจากเที่ยงคืนเลยมาตีหนึ่ง
เกิดอุบัติเหตุสลดใจซะก่อน
ขับรถตกท่อระบายน้ำแล้วดูเด็กเส้น

คือจะตกไปชนเหล็กเส้นหรือจะชนขอบบ่อ

โอกาสเสียชีวิตสูงมากและเป็นเหตุการณ์สลดใจ
ที่เกิดขึ้นกับน้องนิ้งเพราะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวหมู่บ้าน
วโรชาตะบนบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

เค้กยังตกอยู่หน้าปากท่อระบายน้ำฮะ
นี่คือเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้น
และใครจะเศร้าต่อไปคุณพ่อคุณแม่ของน้องนิ้ง
เพราะว่าคุณพ่อของแม่วันที่สิบสี่คือวันเกิด
ตอนเช้าของวันนี้จริงคุณแม่รอพระอาทิตย์ขึ้น
ข้าวของจะไปถวายพระใส่บาทวันเกิดให้กับลูกแล้ว
คุณแม่ยังบอกเลยว่าการใส่บาทตอนเช้าของ สิบสี่
ไม่ใช่ใส่บาทต่อบุญให้ลูกนะแต่เป็นการใส่บาทอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาว
เพราะว่าลูกสาวจากไปแล้วเดี๋ยวฟังจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องนิ้งครับ
กินกันคุยกัน เออแล้วก็อวยพรลูก กุ้งก็ยังอยู่ยังอยู่ในในตู้เย็นเนี่ยปากเนี่ยป้าก็แช่ไว้มันเป็นลูกเราอะมันไม่ใช่ลูกคนอื่นแล้วเรา สร้างมากับมืออะ เราสร้างมากับมือเราเอง เราก็อยากให้ลูกเติบโตเป็นคนดีอยากต้องมีงานมีการอยากมีครอบครัวที่ที่ดี
แล้วก็กินข้าวอาบน้ำนอนบอกอันนี้ยังไม่มาเลยป่านนี้มันบอกจะกลับกลับตอนไหนเนี่ย

กับข้าวไว้ แม่แม่เตรียมกับข้าวอะไรไว้

เดี๋ยวหนูกลับแต่ไม่รู้ว่ากี่โมง

มันมีลางสังหรณ์อะไร

ที่เราเสียดายก็คือเสียดายเรื่องอะไรยังไม่ทันได้แบบอวยพรแกยังไม่ทัน

อยู่กับเราแล้ว

เพราะว่าเป็นการตายในวันเกิดของตัวเองนะครับ

ไม่ได้ฮะเพราะว่าทางครอบครัวไปแจ้งความกับตำรวจภูทรคลองด่าน

เพราะเหตุการณ์นี้จะต้องมีคนรับผิดชอบ

กับเหตุการณ์นี้อาจจะเข้าข่าย

ทางผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบนะฮะ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากอะไรคะ?

ตัวเราตัวเขาและสิ่งแวดล้อม